จีวอนบินของจริงจีวอนปลิวเลยแหละก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองมา
แล้วพอมาถึงที่ตลาดใช่ไหมมาเรียรายเงินจากชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะนี่แปลกแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะ
โอ้โห เป็นไง

ใช่แล้วคือวิ่งจนจีวอนปลิวแบบนี้นั่นแหละค่ะ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยชื่อพระบุญยฤทธิ์อายุหกสิบเก้าปี ครับไหมเนี่ย
นี่ไงนี่คือคำถามที่ดอมถามและเหมือนกันกับที่ชาวบ้านเขาถามเลย
เอาจริงนะชาวบ้านอย่างลุงบุญมากรุดเพชรอะ

ชาวบ้านที่เขาอยู่ตลาดครุในที่พระประแดงนะนะ
โอ้โหยืนปะทะคารมกับผู้ชายที่ห่มเหลือง
เพราะว่าข้องใจว่าพฤติกรรมแบบนี้
ใช่พระจริงใช่ไหมทำไมเดินเรียรายเงิน
ชาวบ้านในตลาดแล้วไม่เห็นจะมีพระไม่เห็นมีบาทเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นพระน่ะมีแต่สะพายย่ามมาแบบนี้
เลยแจ้งตำรวจแจ้งพระวิญญาธิการให้มาตรวจสอบหน่อยแต่ว่า คนที่อ้างตัวว่าเป็นพระบุญยฤทธิ์เนี่ยวิ่งหนีเลยเจ้าบ้านก็ดักสกัดเอาไว้โบกรถเมล์เอาจะขึ้นไปอีก
ต้องขวางรอให้ตำรวจต้องรอให้ตำรวจมามาเคลียร์หน่อยมาถามหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนตำรวจมาตำรวจมาถึงสพพระประแดงนะ
พระวิญญาธิการมาตรวจสอบไหนล่ะมีใบสุทธิไหม
ถ้าเกิดเป็นพระก็ต้อง ให้ตรวจสอบได้ใช่ไหม ไม่มีค่ะ อ๋ออ่า เออเออ
มีแต่บัตรผู้พิการมีบัตรประชาชนระบุชื่อนายบุญยฤทธิ์
วงนินอายุหกสิบเก้าปีแล้วก็มีซองยารักษาโรค
ทีนี้ก็ต้องนิมนต์อ้าวไม่ใช่สิต้องเชิญตัวไปที่วัดครุนอก
ก็ไปพบเจ้าคณะตำบลบางครุให้ร่วมสอบด้วย
เบื้องต้นเนี่ยคือบอกแบบนี้บอกว่าอ้างว่าบวชมาหลายวัด

เคยโดนจับ เรื่องไม่มีใบสุทธิโดนสามทีแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หนักใจนะเพราะว่าอัตมาน่ะห่มเหลืองปฏิบัติธรรมเคร่งครัด
คือการปฏิบัติธรรมของอัตมาเนี่ยไม่ใช่พระปลอม
ถ้าเกิดอยากจับเหรอโน่นไปจับโน่นโอ้ยพระต่างชาติโน่นดีกว่า
ลองลองฟังดูค่ะ ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกมานะอาจารย์เออ อยู่นี่ขอทานนั่งอยู่มันคนละขวดยืน มันดีใจใหญ่เนี่ย พระเจ้ารู้
นี่แหละซึ่งเจ้าคณะตำบลเนี่ยมอบหมายให้ตำรวจเนี่ยอ้าวถอดผ้าเหลืองนายบุญยฤทธิ์
หาชุดขาวให้แต่งส่งไปดำเนินคดีสิคะ

แต่งกายคล้ายพระหรือว่านักบวชโดยไม่ได้รับอนุญาต